ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่มีการประชุมนะคะสำหรับสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สามสิบห้า
มีหลากหลายประเด็นที่นำมาพูดนำมาถกกันในการประชุม ครั้งนี้แล้วก็เป็นที่น่าจับตาด้วยสำหรับการพูดคุยผู้นำที่อยู่ในที่ประชุมนะคะ ใช่ค่ะ
จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับบรรยากาศล่าสุดไปติดตามกันได้จากคุณณัชชากิตโมกค่ะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานบรรยากาศมาจากอาคารชาเลนเจอร์เมืองทองธานีค่ะ
การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สามสิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพได้ดำเนินมาถึงวันที่ สอง แล้ว
โดยนอกจากจะมีประเทศสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศเข้าร่วม ยังมีประเทศคู่เจรจาเข้าร่วมด้วยเช่นกัน
โดยประเด็นที่น่าจับตามองในวันนี้ คือประเทศสมาชิกอาเซียนจะเข้าหารือกับประเทศยักษ์ใหญ่ของเอเชีย
อย่างจีนและอินเดียโดยได้มีการหารือเกี่ยวกับข้อพิพาททะเลจีนใต้
รวมไปถึงความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจระดับภูมิภาค หรือ อาเซบ ซึ่งถ้าหากมีการลงนามในความตกลงดังกล่าว
จะทำให้เกิดเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีของไทย ได้เข้าพิธีเปิดการประชุมอาเซียนครั้งที่ สามสิบห้า อย่างเป็นทางการ
ซึ่งการประชุมในครั้งนี้จะสะท้อนถึงความเป็นหุ้นส่วนและมิตรภาพระหว่างภูมิภาคอาเซียนและประชาคมโลก
โดยประเทศสมาชิกอาเซียนได้หารือกับนายหลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรีของจีน เกี่ยวกับระเบียบปฏิบัติในทะเลจีนใต้
โดยทั้งสองฝ่ายได้มุ่งเน้นการลดความตึงเครียดในพื้นที่พิพาทซึ่งจะนำไปสู่เสรีภาพและความมั่นคงในทะเลจีนใต้
โดยจีนระบุว่าจะกำหนดระเบียบปฏิบัติให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา สาม ปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้จีนได้อ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้
ซึ่งทับซ้อนกับพื้นที่ที่ประเทศสมาชิกอาเซียนอ้างสิทธิ์เช่นเดียวกันทำให้ถูกมองว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตยของประเทศสมาชิกอาเซียน
ถัดมาเป็นการประชุมระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนและอินเดีย โดยนายนาเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีของอินเดียได้ระบุว่า อินเดียพร้อมที่จะร่วมมือกับอาเซียน โดยเฉพาะด้านการเกษตร วิศวกรรม และวิทยาศาสตร์
ในขณะที่ประเด็นที่ถูกจับตามองอย่างการผลักดันการเจรจาในความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคที่มีการเจรจากันมายาวนานกว่า เจ็ด ปี ยังคงคลุมเครือ
โดยก่อนหน้านี้อินเดียระบุว่าจะไม่ลงนามจนกว่าจะได้ข้อตกลงที่โปร่งใสและเป็นธรรม
พร้อมทั้งแสดงความกังวลว่าหากมีการบรรลุข้อตกลงเขตการค้าเสรี
จะทำให้มีสินค้าจากจีนไหลทะลักเข้าสู่อินเดียมากเกินไป
ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสินค้าภายในประเทศ
ส่วนบรรยากาศบริเวณสถานที่จัดงานการประชุมครั้งนี้
ได้มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด

การตกแต่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
รวมไปถึงร้านค้าที่มีผู้พิการทางการได้ยินมาให้บริการ
ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการมุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ภายในการประชุมครั้งนี้ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่าการที่สหรัฐอเมริกาเพียงแต่ส่งตัวแทนเข้าร่วมการประชุม
เป็นการลดบทบาทของสหรัฐในภูมิภาคอาเซียน
ซึ่งนั่นอาจจะหมายความว่าจีนจะมีบทบาทมากขึ้นในภูมิภาคแห่งนี้
โดยในวันพรุ่งนี้มีประเด็นที่น่าจับตามองคือการประชุมอาเซียนบวกสาม
ซึ่งจะมีญี่ปุ่นเกาหลีใต้และจีนเข้าร่วม
วันชนะพันชัยถ่ายภาพ ณัฐชากิตโมก ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอาคารชาเลนเจอร์ เมืองทองธานีค่ะ
ขอบคุณคุณนัทชานะคะผู้สื่อข่าวต่างประเทศของเราก็ไปเกาะติด

ใช่ค่ะร่วมมือร่วมใจก้าวไกลยั่งยืนก็คือแนวคิดหลักของการประชุมในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็การประชุมครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของปีภายใต้การดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนของไทยด้วยค่ะ